ล้อมวงมาทางนี้เลยคุณผู้ชมฮะ ใครรักตัวเลขเนี่ย ค่ะ
ต้องสะสมตัวเลขตั้งแต่เนิ่นในหัวเขียวข่าวเด็ด
ทุกวัน พาไปทำบุญปล่อยตะภาพน้ำครับ
ภาพน้ำตัวใหญ่ตัวนี้เนี่ยมีคนใจบุญไปถวายวัดสว่างอารมณ์แคร์แถว
ที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมตอนบ่ายเมื่อวานนี้
แล้ว นางสาวสุจิตราครับแสงแก้วไพรพร้อมกับสามีที่เป็นเจ้าของตะภาพน้ำตัวนี้
เล่าให้ฟังว่าพวกเขาไปเจอมันลอยอยู่ในคลองระบายน้ำหลังบ้าน
ในคลองน้ำเหม็นเน่าเชียเธอพยายามจับไอ้จับตะภาพตัวนี้นะ
ออกมาจากคลองระบายน้ำแล้วเอามาอนุบาลไว้สองวัน
ก่อนจะนำมาถวายพระครูยะติธรรมานุยุทธ์หรือว่าหลวงพ่อแป๊ะ
เจ้าอาวาสที่วัดสว่างอารมณ์แห่งนี้ครับแล้วเธอก็จุดทูปมงคลเสี่ยงทายจะขอโชคขอลาบด้วย
ใครอยากหาเลขเด็ดใครอยากหาเลขเด็ดดูเอาเลยครับนี่ฮะเลขทูบฮะ
โอ้จางเหลือเกิน ส่วนข่าวต่อไปนี้ระวังตาเป็นกุ้งยิง
เพราะงูทางมะพร้าวมันกำลังจึ๊กกระดือยกันอยู่
มันกำลังจึ๊กกระดือกันอยู่ในบ้านพักที่กาญจนบุรีโอ้จะจับได้ทุลักทุเล
ทีมอสรพิษวิทยาภาคตะวันตกครับหรือชาวบ้านเขาเรียกว่ามือปราบอสรพิษ
ไปที่บ้านพักในซอยสิบสี่หมู่หนึ่งตำบลทุ่งทองอำเภอท่าม่วง
ไปจับนะครับงูทางมะพร้าวสีน้ำตาลแดงสองตัวความยาวประมาณเมตรหนึ่ง
มันกำลังจึ๊กกระดี้กันอยู่นะฮะปรากฏว่าจับงูไอ้สองตัวนี้ออกมาได้
งูทางมะพร้าวอีกตัวนึงมันโผล่มาด้วยเฮ้ยนี่มันสามคนผัวเมียเหรอวะเนี่ย
เออพังงะสิครับคุณผู้ชมฮะ มันเหมือนจะพุ่งเข้ากัดนะครับ
คุณผู้ชมฮะจับงูสามตัวได้ สำเร็จนะมีตัวหนึ่งมันทำแกล้งตายว่ะ
มันตบตาเจ้าหน้าที่เออมันตบตากู้ภัยก็จับใส่กระสอบแล้วเตรียมปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
นายชัยวัฒน์มาลาพงศ์หัวหน้าทีมนะครับบอกว่างูทางมะพร้าวไม่มีพิษนะ
แต่ลักษณะเด่นคืออ๋อมันแกล้งตายเป็นอาชีพครับ